คุณผู้ชมครับมาดูพาดหัวใหญ่ที่สุด
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้นะครับ

แม่แหม่มลั่นพร้อมแจ้งความยันหลักฐาน ดีเอ็นเอ
เจ้าของที่พักแฉผู้เสียหายพักรวมกับเพื่อนชายถึงสี่คน

ส่วนเกาะพงันเช้าอีก
ชายไทยบรุมทำร้ายนักท่องเที่ยวสาว
ชาวต่างชาติใช้ขวดฟาดหัวเหยื่อแตก
เลือดอาบถูกโพสต์ประจานไปทั่วโลก

เจ้าหน้าที่นะครับก็ไปตรวจสอบทั้งที่เกาะเต่าเกาะพงัน
แล้วก็มีภาพของนักท่องเที่ยวสาว
ที่ถูกขวดเบียร์ตีจนเลือดอาบด้วย
ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ

เรื่องนี้ถูกโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เป็นคลิปเหตุการณ์ออกมาเลยนะครับ

นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นคลิปเพียงบางส่วนของเหตุการณ์ช่วงท้าย
บันทึกภาพไว้นะครับขณะเกิดเหตุการณ์
เขาโพสต์คลิปเหตุการณ์ทะเลาะวิวาส
ระหว่างชาวไทยกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ที่ชายชาวไทยจะใช้ขวดเครื่องดื่ม
ตีเข้าที่ศีรษะสาวชาวต่างชาติจนเลือดอาบ
ซึ่งคลิปดังกล่าวก็มีข้อความที่ระบุไว้แบบนี้
เขากำลังจะเข้าไปซื้อยาร้านนี้พอดี
แต่ไปเจอเหตุการณ์นี้ซะก่อนนะครับ
เป็นภาพของชายสองคนกำลังยื้อยุดฉุดกระชาก

จากนั้นชายหนึ่งในสองคนได้ใช้ขวดเครื่องดื่ม
ตีเข้าที่ศีรษะด้านหลังจนเลือดอาบ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านขายยาแห่งหนึ่ง
บริเวณหาดริ้นตำบลบ้านใต้อำเภอกเกาะพงัน
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
หน้าร้านขายยาแห่งหนึ่งแถวหาดริ้นเกาะพงัน
กะจะแวะซื้อยาร้านนี้พอดี
แต่เจอเหตุการณ์คนไทยกับชาวต่างชาติมีปากเสียงกัน
ผู้หญิงต่างชาติมานั่งกินอาหารหน้าร้านขายยา
แล้วคงจะโดนไล่ไม่ให้นั่งหน้าร้าน

แต่ถึงยังไงก็เถอะไม่เห็นต้องรุนแรง
ถึงขนาดเอาขวดไปตีหัวเธอเลย
ตัวเองก็เป็นผู้ชายแท้นะครับ ค่ะ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคุณโอ้โห
โอ้โหคนวิภาควิจารณ์กันเยอะแหละ
แล้วก็อย่างที่บอกคลิปนี้จริงไม่ใช่ต้นเรื่องนะ
มันเป็นช่วงท้ายแล้วมันยังมีอีกคลิปหนึ่งด้วยนะคุณ

คุณผู้ชมตามสุภาษิตไทยนะ
วัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก

เรื่องราวของสาวอังกฤษที่กำลังแจ้งความอยู่ว่าเธอถูกข่มขืนเนี่ย

แล้วมันเกี่ยวพันกับที่การรับแจ้งความหรือไม่รับแจ้งความที่เกาะพงันด้วย
คราวนี้มันมีคลิปนี้เผยแพร่ออกไปอีก
ล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ตรวจสอบ
ทราบว่ามีคลิปเหตุการณ์ก่อนหน้านี้อย่างที่คุณอาริยาบอก
ที่สามารถบันทึกภาพนาทีก่อนเกิดเหตุนี้ไว้ได้อย่างชัดเจน ใช่ค่ะ
ไปดูคลิปต้นเรื่องกันด้วยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไหมฮะที่

จากนั้นคนในร้านขายยาก็ออกมานี่แหละ
เหมือนพูดคุยกันแต่หลังก็เริ่มประชิดตัวเหมือนถกเถียงกัน
เสื้อฟ้าเนี่ยเขาคุยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติเสื้อขาว
เสื้อดำคุยกับเสื้อสีส้มอยู่

เขาบอกว่าน่าจะเป็นคลิปต้นเรื่องเห็นไหม

เกิดเหตุการณ์ในการที่จะเข้ารุมทำร้ายกัน
ต่างฝ่ายต่างโอ้โหสาวหมัดใส่กันนะฮะ
จังหวะที่เห็นก่อนเหมือนกับนักท่องเที่ยวผู้หญิงเสื้อขาว
เขาเดินมาหาผู้ชายไทยเสื้อดำ
แล้วก็เหมือนกับเอามือเนี่ยตะวัดหรือปัดไปที่หน้าค่ะ
จากนั้นก็เป็นเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเลยนะครับ
ก็เป็นวินาทีในการเกิดเหตุจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
ดูสิคุณนะครับ
มีปากเสียงกันจนกระทั่งลงมือลงไม้
และท้ายที่สุดมันก็ไปเชื่อมโยงกับคลิป
ที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดูตอนต้นไปนะครับ

คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้นะครับ
พอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เห็นคลิปเรียบร้อยแล้ว
ตำรวจทำไงฮะลงพื้นที่สิครับ
ใช่ เมื่อวานนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ซึ่งจริงแล้วนะผู้การจังหวัดเนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่เกาะเต่าอยู่
ไปดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นที่เกาะเตา
แล้วก็ต้องข้ามไปดูที่สพเกาะพงันทำงานยังไง

แต่ปรากฏว่าก็ต้องมาตรวจสอบคดีที่เกาะพงันนี้ด้วยนะครับ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเกาะพงัน

พร้อมทั้งสั่งให้ตำรวจสพเกาะพงัน
เร่งติดตามตัวนักท่องเที่ยวสาวคนดังกล่าว

ผู้ถูกทำร้ายได้มาพบกับตำรวจที่ป้อมตำรวจหาดริ้น

ก็เลยส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล

ผู้บาดเจ็บสาวชาวต่างชาติไม่กลับมาแจ้งความครับ
อกจากนี้ทางผู้การจังหวัดยังสั่งให้ตำรวจ

ใกล้จุดเกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
ล่าสุดนะฮะเย็นเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ได้เชิญชายต้องสงสัยหนึ่งในสองมาสอบปากคำแล้ว

ทั้งเสื้อดำแล้วก็ทั้งเสื้อฟ้าเนี่ยนะครับ

มาสอบปากคำว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็เนี่ยแหละเราบอกแล้วนะคะว่าทางด้านผู้การจังหวัด
คือต้องทำงานต้องแบ่งร่างเลยแหละ
เพราะว่าทั้งที่พังงันด้วยทั้งที่เกาะเตาด้วย